ก็อยากจะเตือนเตือนผู้ขับขี่
ผู้ใช้รถใช้ราบนท้องถนนร่วมกันเนี่ยนะครับ

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์หัวร้อนกันนะครับ

จริงความยาวคลิปประมาณสักหนึ่งนาทีค่ะ
ก็เป็นการวิวาทะเป็นการเปิดศึกกันกลางถนน
ระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับคนขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ มึงเปลี่ยนอะไรในโค้งมัน มึงมาเปลี่ยนอะไรในโค้งอะ
มึงเข้าซ้ายมา
มามามามา เข้าซอยมา เดี๋ยวลงไปมึงเจอกู
ก่อน แล้วพี่มาเปลี่ยนเลนในโค้งได้ยัง
ไง แล้วทางสร้างไว้ไง เอาผมวิ่งขวางผมอยู่ดีๆ รถกูขับอะ
พี่อย่าใช้โทษดิผมมือเปล่าเลย

โอ้โหลงมาพร้อมอาวุธแบบนี้เป็นเราเราก็กลัวแล้วนะ
ใช่ค่ะก็นี่ไงกล้องโกโปที่ติดอยู่ที่หมวกของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เห็นน้ำเสียงเขาไหมคือในโลกโซเชียลก็แซวไงว่าแบบโอ้
ตอนแรกมึงกูเลย ลงมามึงเปลี่ยนเลนทางโค้งกระทันหันได้ไง เออคือบอก

เท่านั้นแหละพอเจอไม้กอล์ฟเสี่ยงซอฟต์ทันที

เปลี่ยนสรรพนามจากเมืองกูเป็นผมกับพี่เลย
ใช่คือตอนแรกเนี่ยเขาก็ตะโกนด่าคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ

คือแท็กซี่เขาก็เปลี่ยนเลนทางโค้งกระทันหัน

ตอนแรกเหมือนกับแท็กซี่ก็พยายามจะขับเลี่ยงไปนะ
แต่คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกับก็ตามจี้อะค่ะ
บีบแตร่ไล่ตามจนท้ายที่สุดแท็กซี่จอด
แล้วคนขับแท็กซี่พอลงมาก็ขึ้นเหมือนกัน
มาพร้อมกับไม้กอล์ฟวิ่งมาเหมือนกับจะตีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอะ
อีกฝ่ายก็ตกใจไงก็เลยเปลี่ยนสรรพนามอย่างที่บอก
แล้วท้ายที่สุดเขาก็มีการเถียงกัน
เอาไปอ้างถึงพ่อสร้างทางงั้นงี้ด้วยนะคะ
คือคนขี่รถจักรยานยนต์เขาบอก
พี่เปลี่ยนทางโค้งแบบนี้มันเปลี่ยนได้ยังไงมันอันตราย
ส่วนฝ่ายแท็กซี่หัวร้อนก็ลงมาบอกว่า
แล้วถนนนี้พ่อมันสร้างเหรออะไรประมาณนี้นะครับ
ขออภัยคุณผู้ชมใช้คำไม่สุภาพ
แต่เราไม่รู้นะว่าต้นคลิปมันมาเป็นยังไง
คือแท็กซี่เปลี่ยนเลนตอนโค้ง

หรือว่าขับปาดหน้าคนขี่รถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาไม่พอใจยังไงนะฮะ

ใครผิดใครถูกในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ
เพราะว่าแบบตอนท้ายตอนที่คนขับแท็กซี่ขึ้นรถไปแล้ว
ฝ่ายมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีท้ามาให้มาดวนตัวต่อตัวด้วยนะคะ

สิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็นคือเป็นเรื่องอารมณ์ของทั้งคู่นี่แหละค่ะ

แล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยใจร้อนมาเจอไม้กอล์ฟถึงกับใจเย็นเลย เออ
แต่ก็มีคนฝากด่านที่ตั้งเก่งตรวจค้นแท็กซี่ด้วยก็ดีนะ
คือถ้าเจออาวุธต่างเหน็บข้างเบาะใต้เบาะฝาท้ายข้างประตูแบบนี้

เอามาฝากกันเรื่องราวร้อนบนท้องถนน

ช่วงนี้เจอแต่อะไรที่เป็นข่าวว่าคนใจร้อนกันเยอะนะครับ